มาที่บ้านหมีแอบยังมีหมีมาแอบอยู่อีกเหรอจ๊ะเขาจับไปแล้วนะสามตัวน่ะ
นี่ยังจะมีอีกเหรอเดี๋ยวยังไงต้องให้เจ้าที่คอยตรวจสอบดูแล้วกันนะคะ
รุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ตรวจสอบข้อมูลของสภาพอากาศกันหน่อยค่ะเพราะว่าจะได้เตรียมพร้อมในการเดินทาง
โดยเฉพาะช่วงนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนปล่อยลงมาอยู่นะคะ
พื้นที่ไหนบ้างที่จะมีฝนตกในวันนี้ดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ระยะนี้ประเทศไทยตอนกลางนะคะจะมีฝนปกคลุมค่ะพื้นที่ที่จะรับผลกระทบวันนี้ก็จะเน้นหนักไปที่ภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงแถบตะวันตกและภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกด้วยคุณผู้ชมดูเส้นลักษณะอากาศนี้นะคะ
เป็นร่องฝนที่พาดผ่านอยู่นะคะบริเวณประเทศไทยตอนกลางแล้วก็มีหย่อมความร้อนอยู่
แถวแถวอีสานตอนล่างด้วยเพราะฉะนั้นทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมฝนตกอย่างกระหน่ำลงมาหลายพื้นที่ขณะที่ภาคใต้เองก็ยังมีลมประจำฤดู
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านมา
ยังคงทำให้คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่นะคะ
แต่จับตาค่ะในช่วงปลายสัปดาห์ แปด เก้า
จะมีพายุผ่านเข้ามาประเทศไทย
จะทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศนั้นมีฝนตกหนักมากขึ้น
ส่วนวันนี้นะคะพื้นที่ของประเทศไทยโดยรวมแล้ว
จะมีฝนตกกระจายหนักบ้างเป็นบางแห่ง
แถบภาคตะวันออกแถบภาคใต้ตอนบนนะคะ
อย่างเช่นจังหวัดประจบคิรันเพชรบุรีราชบุรี
รวมถึงภาคใต้ตอนล่างในบางพื้นที่ด้วยนะคะ
โดยรวมแล้วนะคะฝนภาพรวมวันนี้ยังคงตกมาก
ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ไล่มาตั้งแต่เหนืออีสานกลางแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้นั้นระยะนี้ยังคงฝนตกชุ่มฉ่ำเป็นประจำค่ะ
ชาวเรือออกเรือได้แต่ว่าเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตร
แต่ว่าฝั่งอันดามันอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนวันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายค่ำเช่นเดิมนะคะ
เป็นช่วงเวลาประจำที่สะสมความร้อนความชื้นและลมทำให้เกิดฝน
ดูแลเรื่องของความปลอดภัยและการเดินทางด้วยนะคะ
ส่วนใครนะคะจะไปท่องเที่ยวก็ระมัดระวังเรื่องของสัตว์ป่ากันด้วยค่ะ
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ